นี้นะน่าสงสารมากคุณผู้ชม
สงสารคุณลุงสงสารพี่ชายของลุง
คือพี่ชายลุงเนี่ยป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง
แล้วลุงจะไปเฝ้าพี่พกตังค์ไปแปดหมื่นกว่าบาท

นอนตรงข้ามโรงพยาบาลปรากฏว่านี่ค่ะ
โจรมาขโมยไปเงินแปดหมื่นกว่าบาทอะ
แล้วใครที่อยากช่วยเหลือลุงดูข่าวนี้ให้จบนะ
ไปดูลุงกันหน่อยค่ะยกมือไหว้ร้องไห้
ผมมาหมดเนื้อหมดตัวแล้วจริง
ค่าใส่ใจผมบ่มีอย่างเลย เงินหลายไปไหน ไอ้ เงินหลายไปไหนครับ เออ แปดหมื่นกว่าครับ ประมาณพันห้าพันนี่แหละครับ กว่าเท่าไหร่
มารักษาอ้ายอ้ายเป็นเนื้องอกในสมอง
สงสารลุงจังเลยบอกกับตำรวจว่า

พี่ผมจะผ่าเนื้องอกในสมองวันพรุ่งนี้แล้ว
แต่เงินหายไปหมดเลยจริงค่ะ
แล้วนี่ทำไมลุงมานั่งอยู่ในสวนสาธารณะตรงหนองประจักษ์

ชาวอุดรอาจจะรู้ดีคุณผู้ชม

เพราะว่าตัวของคุณลุงอดีศรเองเนี่ยนะ

ก็ไปนอนพักใต้ต้นไม้ที่สวนสาธารณะ
อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลศูนย์อุดรไง
แล้วลุงแกทำท่าให้กับตำรวจดูให้กับนักข่าวดู
นี่จริงญาติคนป่วยจะมานอนพักที่นี่ประจำเลย
คือเหมือนกับว่าอากาศมันก็ร่มรื่น

ลุงแกนะมีกระเป๋าคาดอยู่ใบหนึ่งใช่ไหม
ก็ถอดกระเป๋าคาดเอวที่ในนั้นมีตังค์อยู่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทอะคุณผู้ชม
ใส่ในกระเป๋าคาดไว้แล้วเอากระเป๋าคาดเอววางไว้ข้าง

ตื่นขึ้นมาเฮ้ย เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
บัตรประชาชนของผมบัตรประชาชนของพี่
มือถือเครื่องหนึ่งหายไปหมดเลย
แล้วคิดดูสิลุงทำงานรับจ้างนะเก็บตังค์มา
จะเอามารักษาพี่ชายคือพี่ชายโดนเมียทิ้ง

ความเจ็บป่วยทางกายมันก็มีมากพออยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าลุงอะก็โอ้โห

แต่ตอนนี้นะตำรวจได้เบาะแสของคนร้ายแล้ว
เพราะว่าญาติคนป่วยคนอื่นที่มานอนอยู่ตรงหนองประจักษ์ตรงนี้
เขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเห็นผู้ชายคนนึงเนี่ย
มาแบบมาด้อมมองรูปร่างลักษณะเป็นยังไง
คนที่มาก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าชื่อเล่นว่านัน

ตอนนี้ตำรวจกำลังจะตามตัวมาดำเนินคดี
แต่เห็นว่าอาจจะหนีไปต่างจังหวัดด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมด้วยความที่พอข่าวนี้

แฟนข่าวหลายคนบอกว่าอยากช่วยเหลือ
อยากช่วยเหลือลุงอดีศรเหลือเกินค่ะ

แต่ว่าลุงอดีศรแกบัตรประชาชนของแกกับของพี่
เมื่อวานแกก็เลยไปทำบัตรประชาชนใหม่ก่อน
เพื่อที่จะเอาบัตรประชาชนมาแล้วจะได้เปิดบัญชีได้
แต่เมื่อวานนี้ญาติก็ให้ลุงอดีศรยืมตังค์ห้าร้อยบาท
เอาไปเหมือนกับเป็นเงินก้อนแรกเปิดบัญชี
จะได้แบบใครอยากโอนให้ก็มีบัญชีโอน
ถูกต้องถูกต้องดังนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวดูข่าวนี้ให้จบ
แล้วเตรียมโทรศัพท์หรือเตรียมอะไรไว้จดได้เลยนะคะ
นี่เราขึ้นเลขที่บัญชีให้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ใครอยากที่จะโอนเงินมาช่วยเหลือลุงอดีศร
เพื่อเป็นค่าผ่าตัด รักษาอาการเนื้องอกในสมอง
ของพี่ชายลุงอดีศรโอนเงินเข้าบัญชีนี้ได้เลย
ธนาคารกรุงเทพเราขึ้นเลขที่บัญชีให้อยู่หน้าจอ
คุณผู้ชมจะจดจะแคปหน้าจอได้หมดเลยนะคะ
แล้วตัวลุงอดีศรเองนะบอกว่าขอบคุณคนใจบุญทั้งหลาย
โอนเงินมามาช่วยเหลือชีวิตพี่ชาย
แล้วหลังจากนี้ลุงบอกว่าลุงจะไม่พกเงินสดติดตัวแบบนี้อีกแล้ว
กลัวโดนขโมยนะคะแล้วก็ตั้งใจไว้ว่า
ถ้าเกิดว่ามีเงินมาพอกับค่าผ่าตัดสมองของพี่ชายแล้วเนี่ยนะ

นี่แหละค่ะเผื่อใครที่พอมีกำลังอยากช่วยเหลือกัน

ตัวของพี่ที่ต้องผ่าตัดเป็นพี่คนกลางคนที่๓

พี่น้องทุกคนรู้ยกเว้นตัวพี่คนกลาง
ไม่รู้ว่าเงินหายเพราะว่ากลัวว่ารู้แล้ว

เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้จริงๆนะ ค่ะ